ผู้ชายคนหนึ่งก็เมาแล้วก็คุ้มครั่งนะครับ
ว่าเขาเคยเจอรถสิบล้อขับรถเบียดเขา
แล้วรถมอไซค์เขาตกข้างทางไป

แล้วมันก็ไม่ใช่คันที่ก่อเหตุกับเขาด้วยไง

สิบกว่าคันก็เสียหายกันไปมากมายทีเดียว
นะฮะตำรวจสพท่าชนะจังหวัดชุมพรนะครับ

ถูกคนร้ายใช้ของแข็งปลาใส่รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมา
เสียหายไปหลายต่อหลายคันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษม

ก็มีรถผู้เสียหายจอดอยู่ยี่สิบกว่าคัน
รถเก๋งก็มีเป็นกระบะเป็นรถบรรทุก
ทุกคันสภาพกระจกด้านหน้าแตกครับ
เพราะว่าถูกคว่างปลาสิ่งของเป็นของแข็งใส่

ทางด้านของนายกมลกับนางเพ็ญจิตเรืองศิลป์นะ

เห็นรถยนต์จอดเปิดไฟกระพริบอยู่ริมทางหลายคัน
ก็นึกว่ามันเกิดการเฉียวชนขึ้นหรือเปล่า
ก็เลยมีการชะลอความเร็วเรื่อย

มากระทบกระแทกบริเวณข้างรถด้านซ้าย

เห็นเลยนะมีผู้ชายคนหนึ่งยืนถือหนังสติ๊กอยู่
เล็งเข้ามายิงใส่รถคันอื่นที่ตามหลังมาด้วย

แล้วทราบว่ารถที่เห็นตอนแรกเนี่ย
ไม่ได้มีการชนกันแต่ที่จอดเพราะว่าถูกยิงเหมือนกันยี่สิบกว่าคัน

ต่อมาตำรวจก็ระดมกำลังปิดล้อมจนกระทั่งจับกลุ่มได้
นี่คือนายสุบรินจันทองอายุสามสิบหกปี
จับได้ตอนแอบซุ่มอยู่ป่าข้างถนน
ห่างจากจุดที่รถไปจอดอยู่สักสองร้อยเมตร

ลูกหินดาวกระจายใช่ไหม ลูกหิน
ลูกหินเป็นทรงกลมเนี่ยขนาดใหญ่เท่ากับเหรียญสิบเนี่ย
ลูกในกระเป๋าสะพาย
โดยผู้ก่อเหตุบอกว่าคือเขาเมาอยู่นะ

แล้วก็เลยคุมตัวไปสอบส่วนที่โรงพัก

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปกินเหล้าขาวมา

ขณะที่กำลังขี่รถกลับบ้าน

ก็เมาอะโมโหอะ อ้าวรถปาดใช่ไหมรถรถรถสิบล้อใช่ไหมยิงใส่รถซะเลยคันไหนก็ยิงไปเลยครับนะคือเจ้า
หน้าที่ไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากว่าหนังสติ๊กและก้อนหินจำนวนมากที่พบในกระเป๋าเนี่ยเหมือนเตรียมมาก่อเหตุอยู่แล้ว อืม ก็นี่ไงคือ ใครจะไปพก
ของเขาเนี่ยเคยถูกจำคุกมาเจ็ดปีด้วยเพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นานข้อหาพรากผู้เยาว์ ค่ะ
แล้วพอไปเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล

ตำรวจก็แจ้งข้อหานะฮะทั้งเมาด้วยทั้งไปก่อเหตุทำให้คนอื่นเขาเสียหายทรัพย์สินด้วย
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ